มีคลิปภาพเหตุการณ์เกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ที่เขากำลังไล่ตรวจสอบกันอยู่นะฮะ
เป็นสุนัขพิษบูไล่กัดแมว
แล้วก็เจ้าของที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยคือเจ้าของสุนัข ค่ะ
ซึ่งเขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟัง
ที่สุดแล้วแมวมันตายนะ ใช่

โอเลี้ยงพอแล้ว โอเลี้ยงพอ พอ พอ พอแล้ว พอ พอพอ คนที่ได้เห็นคลิปนี้เนี่ยมีคำถามตามมา สองคำถามทันที
แบบนี้ถือว่าเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ไหมนะ
เพราะว่าที่สุดแล้วแมวตัวนี้มันตายถูกหมาไล่กัดจนตาย
เป็นสุนัขพิษบูซึ่งเราก็ทราบถึงพฤติกรรมที่ว่ามันก็มีความดุร้ายตามสัญชาติยานของมันอยู่
คนที่เขาเป็นกลุ่มเลี้ยงสุนัขพิษบูบอกว่าก็ต้องเลี้ยงให้ถูกต้อง
ต้องมีวิธีการถึงจะเอามันอยู่
สองก็คือเจ้าของเนี่ยนอกจากการเดินถ่ายคลิป
ไปห้ามไม่ได้เหรอไปดึงหรือว่า
ทำไมถึงปล่อยให้หมาไปกัดแมวในบ้านจนตาย

แต่คนถ่ายคลิปเขาก็ชี้แจงนะ ใช่ เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
นี่เป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่นครพนมนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วคนที่เอาคลิปไปลงเฟซบุ๊กในกลุ่มคนรักบูลลี่นะเพราะว่าสุนัขที่กัดแมวตัวนี้เนี่ย
เป็นสุนัขพิษบูสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่เขาก็มีกลุ่มเฟซบุ๊คของเขาอยู่นะครับ
คือเจ้าของสุนัขเลยอืมคือสามีของคนที่ถ่ายคลิปค่ะนะ
เขาเอาคลิปไปลงแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าบอกแล้วอย่าให้จับได้ชอบแอบขโมยข้าวกิน
ผิดกฎลบได้นะครับจะโหดไปหน่อยแต่มันบ่อยมากจนเจ้าตัวจับได้นี่
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
ทำไมไม่ห้ามทำไมยืนดูสุนัขกัดแมวจนแน่นิ่งไปต่อหน้าต่อตา
ทารุณกรรมสัตว์ไหมนะคือสรุปแล้วเนี่ยไอ้แมวเนี่ยมันแอบขโมยข้าวกิน
ต้องปล่อยหมามากัดจนตายเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าได้ติดตามผู้โพสต์คลิปสะเทือนใจคนรักสัตว์ทั่วประเทศ
ปล่อยให้สุนัขขย่ำลูกแมวจนตายอนาจ
แล้วยังนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กอย่างสนุกสนานแล้ว
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่ง
ตะบนกุตาก้ายอำเภอปลาบากจังหวัดนครพนม
กลุ่มคนรักสัตว์ได้แจ้งให้นายสมชายอนันตจารุตระกูล ปศุสัตว์จังหวัดนครพนมได้รับทราบแล้ว
หลังจากนั้นก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับซึ่งคือภรรยาของนายปรัชญาดอนโอภาสที่เอาคลิปไปโพสต์
และผู้หญิงคนนี้ก็คือคนถ่ายคลิปนี่แหละเนี่ยที่บอกว่าพอแล้วพอแล้วโอเลี้ยงเนี่ย ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก
บอกว่าน้องแมวตายแล้วฝังเรียบร้อยแล้ว โดยหลังเกิดเหตุ เธอได้พาแมวไปหาหมอ
แต่ว่าระยะทางจากบ้านไปถึงโรงพยาบาลสัตว์ในตัวเมืองเนี่ยมันค่อนข้างไกล
ทำให้แมวตายไปก่อนถึงมือหมอ ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วย
เหตุ เธออยู่นอกห้อง ได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องน้ำ พอเข้าไปดูก็พบว่าสุนัขพิษบู
ในบ้านเนี่ยได้กัดแมว จนบาดเจ็บ ตัวเองจะเข้าไปแย่งนะ
แต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าก็กลัวถูกหมากัดเหมือนกัน ก็ได้แต่บอกว่าพอแล้ว
ส่วนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไม่ได้ถ่ายเพื่อจะเอามาลงสังคมออนไลน์
เพื่อความสนุกสนานค่ะแต่เธอถ่ายคลิปเพื่อจะส่งคลิปนี้ไปให้
แฟนนะก็คือนายปรัชญาดอนโอภาส ที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศได้
ดู ว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยมันดุแค่ไหน อ๋อแต่แฟนก็
ดันเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ ถูกต้องสุนัขเนี่ยเป็นของแฟน
ของสามีแต่สามีไปทำงานต่างประเทศค่ะพอมันกัดแมวในบ้านก็ถ่าย
ว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูว่าเนี่ยสุนัขเธอเนี่ยมันดุขนาดไหนไม่
มีจุดประสงค์อย่างอื่นเลยล่าสุดวันนี้นายขันชัยช่วงชัย
ประสุทธิ์อำเภอปลาบากเอาคลิปดังกล่าวไปแจ้งความนะฮะแจ้ง
ความกับพนักงานสอบสวนสพกุตาใกล้จังหวัดนครพนมเพื่อ
เอาผิดกับเจ้าของสุนัขตามพรบธารุณกรรมสัตว์จากการ
ตรวจสอบพบว่าคนถ่ายคลิปและเป็นเจ้าของสุนัขที่อยู่ใน
บ้าน คือนางสาวเพ็ญนภาอ่อนพุทธาอายุสามสิบหกปีนะครับเธอก็
เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียก
มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น ทางประสุทธิ์ อำเภอ
ปลาบากแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ต่อ ก็ไปพบนางสาวเพ็ญนภาเจ้าของสุนัขเจ้าโอเลี้ยงสุนัข
บูที่กัดแมวเนี่ยมันอายุประมาณหนึ่งปีก็สอบถามพูด
คุยกันจนรู้ว่าเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยนิสัยมันค่อนข้างดุร้าย
หวงอนาเขตแล้วมันก็แข็งแรงมาก
จนเจ้าของเนี่ยคุณเพ็ญนภาเนี่ยเขาบอกว่าเธอเองยังดึงไม่ไหว
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็ได้หารือกันถึงแนวทางการดูแลสุนัขตัวนี้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าเธอบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยเป็นคนเอาคลิปไปโพสต์ในกลุ่มคนรักบูลลี่ในเฟซบุ๊ก
ซื้อสุนัขตัวนี้มาเลี้ยงตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนเพราะว่าเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์
แต่แล้วแฟนก็ไปทำงานที่ญี่ปุ่นตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว
ก็ทิ้งโอเลี้ยงไว้ให้เธอเลี้ยงทั้งที่เธอไม่ชอบเลี้ยงสุนัข
โดยเฉพาะพิษบูที่มันมีนิสัยดุร้ายมากที่ผ่านมาก็ทะเลาะกับแฟนบ่อย
เพราะเรื่องสุนัขตัวนี้นี่แหละ ยืนยันว่าไม่มีเจตนาถ่ายคลิปเพื่อเอาไปเผยแพร่
แต่ถ่ายเพื่อจะเป็นหลักฐานส่งให้แฟนดูถึงความดุร้ายของเจ้าโอเลี้ยง
แต่แฟนนั่นแหละกลับเอาไปโพสต์ในกลุ่มเฟซบุ๊ก จนถูกโจมตีอย่างหนัก
หนูถ่ายให้แฟนหนูดูซึ่งแฟนหนูไปทำงานต่างประเทศ
ซึ่งเรามีปัญหากับเรื่องหมาตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมา หนูไม่ได้อยากเลี้ยงค่ะ
ถ่ายให้ดูว่านี่นะหมาหมาคุณนี่มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ส่งให้ดู ฉันน่ะรับไม่ได้ฉันรับไม่ไหวฉันเอาไม่ได้
แต่ไม่รู้เขาคิดยังไงของเขา เขาไปโพสต์ เขาไปโพสต์
บอกว่าให้ลบทิ้งแต่มันมีคนแชร์ไปแล้วคนนึงไง
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะให้มันไป ทำร้าย ไม่ได้มี เจตนาค่ะ

ที่ไหน ไม่รู้ให้ใครเอาไปฝัง หรอ ค่ะ
ให้ใครเอาไปฝังก็ไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยใครก็ไม่รู้เดินผ่านไปผ่านมาเลยใช้ไปฝังหรือยังไง
ก็เป็นว่าเธอยืนยันว่าเธอเนี่ยอย่างที่บอกเป็นของแฟนอะนะ

แล้วก็ช่วยไม่ไหวจริงมันแข็งแรงมากเจ้าตัวนี้

นางสาวเพ็ญนภาเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะฮะ
บอกว่ายินดียกให้เลยนะครับ

เพราะว่าแฟนเธออยู่ต่างประเทศเธอก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไง

ต้องดูก่อนว่าเราพร้อมจริงหรือเปล่า
อันนี้ เป็นลักษณะ แล้วยากด้วย พิษบูอย่างเงี้ย
แต่เธอไม่อยู่ทิ้งด็อกไว้กับฉัน